ก็อันตรายมากเหมือนกัน

หล่นไหมคุณว่าตอนแรกคุณดูคุณว่าหล่นไหม

เจ้าของคลิปเนี่ยลุ้นมากลุ้นตลอดทางเลย
ใกล้นะคุณนะใครจะกล้าขับรถอยู่ใกล้ตรงนั้นน่ะ

พร้อมบรรทุกของมาสูง

มันเหมือนจะหล่นแหล่ไม่หล่นแหล่อะ
สุดท้ายยังไงอะไม่รอดนะคะ
หล่นค่ะหล่นออกมาจนได้ของที่ซ้อนอยู่อะค่ะ
แต่โชคดีคือหล่นในจังหวะที่เจ้าของรถเขาจอดชิดซ้ายเข้าข้างทาง
พอดีเหมือนเขาคงจะรู้แหละว่าของน่าจะจะหล่นอะ
เห็นแบบนี้ถามหน่อยใครจะกล้าแซงขวา
โอ้เอาจริงนะ เอาใช่ไหม
แซงซ้ายอย่างหวัดเสียวเลยอะ เออแล้วแล้วเนี่ยดูดิ
เอามาแล้วมาแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อยากจะเตือนกันว่าให้ระมัดระวังด้วยก็คือ
การบรรทุกของมันมีปริมาณ
จำกัดอยู่ว่าเราสามารถบรรทุกได้เท่าไหร่
ถ้ามันไม่ไหวใช้คำว่าไม่ไหวอย่าฝืนเลย
มันจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนร่วมทางแล้วก็ตัวเองด้วย
อนุญาตบอกอีกนิดนึงนะคือไปเจอคุณตำรวจเนี่ย

เพราะในเมื่อคุณบรรทุกแบบผิดกฎในเรื่องของน้ำหนัก
แล้วถ้าเกิดว่ามันหล่นลงมาแล้วคุณคุณไม่ได้รับบาดเจ็บนะ
แต่มันไปโดนคนอื่นบาดเจ็บคนชดใช้คือคุณอยู่ดี